คุณผู้ชมฮะที่พังงาเนี่ยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ต้องจัดการกับหนุ่มป่วยจิตคนหนึ่ง
คือหนุ่มป่วยจิตคนนี้นะฮะเขาอารวาสนะครับ
และทีนี้วิธีการในการจัดการผู้ช่วยเขามีปืนอยู่
ก็เลยยิงไปแต่ว่ายิงใส่ขานอนเจ็บควนคลางเลยนะครับ
ตัวคนเจ็บเองก็ตะโกนอย่างเดียว
พาผมไปโรงพยาบาลก่อนพาผมไปโรงพยาบาลก่อนนะฮะ
คือผู้ชายคนนี้ถูกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หก
ตำบลบางเตยนะฮะใช้อาวุธปืนลูกซองยาวของชุด
ชรบก็คือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
ยิงใส่ขาขณะปั่นจักรยานกลับจากร้านก๋วยเตี๋ยว

นอนร้องคลวนคลางด้วยความเจ็บปวด
บอกว่าพาผมไปโรงพยาบาลก่อนพาผมไปโรงพยาบาลก่อนฮะ
จริงแล้วตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ยิงผู้ชายคนนี้

ทีนี้ก็มีญาติคนอื่นมีชาวบ้านมาเข้าช่วยเหลือนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนบางเตยบางพัด
หน้าร้านขายของชำปากทางเข้ามัศยิตบ้านกลางหมู่หก
ที่ตำบลบางเตยอำเภอเมืองพังงานะครับ
ตำรวจสพเมืองพังงาพร้อมแพทย์เข้ามาดูอาการของคนที่บาดเจ็บ
พบว่ามีกระสุนลูกปลายฝังกระจายอยู่บริเวณข้อเท้า
แล้วก็น่องข้างขวาสี่เม็ดรอยแผลถลอกบริเวณขาด้านซ้าย

แม่ของคนเจ็บบอกว่าลูกชายเป็นคนสติไม่สมประกอบ
ลักษณะเหมือนคนเป็นจิตเวทแต่ไม่เคยคลุ้มคลั่งหรือทำร้ายใคร
เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะตัวแม่เองพร้อมกับ นายปรีชา
ผู้ก่อเหตุผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นญาติกันเนี่ยนะครับ
ได้นำตัวลูกชายส่งรักษาอาการจิตเวทที่โรงพยาบาลพังงา
โดยใส่กุญแจมือเพื่อป้องกันไม่ให้พลัดตกจากรถ
แต่ลูกชายอาศัยจังหวะเผลอแอบหนีออกจากโรงพยาบาลจะกลับบ้าน
ขณะที่แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้านบอกว่าผู้บาดเจ็บเนี่ย
ปั่นจักรยานมาซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วออกจากร้านไป
ก่อนได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัดจึงวิ่งออกมาดู
ผู้บาดเจ็บนอนอยู่กับพื้นถนนแล้วฮะถูกใส่กุญแจมือ

แล้วก็เห็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเดินแบกปืนออกจากที่เกิดเหตุ
ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างออกจากที่เกิดเหตุไป
นะครับ วิ่งออกไปแล้วเห็นมันนอนชักอยู่ เห็นมันนอนชักโต๊ะยิง เลือด นอกแล้ว อืม ซึ่งมีใครมีใครอยู่รอบๆก็มั่งอะ มีคนมีคนยิงอันนี้คนยิงมันขุมยิงขุมยิงมันโยแต่ในในในในบ้านร้านค้าร้างนั้น ตึงรถซ้ำ ล้อมันจอดแต่แกตันต้นหมวง รถซ้ำล้อจอดแต่ต้นหมวง อ๋อแล้วเราเห็นไหมว่าคนยิง
คือใครอะไร คนยิงคือใครนายปรีชาโบทอง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก คุณผู้ชมฮะส่วนมือยิงตอนนี้ก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะ
นายปรีชาได้เข้ามอบตัวแล้วนะ
แต่เขาสาภาพแบบนี้บอกว่าคนถูกยิงไม่ได้ก่อเหตุคุ้มคลั่ง
แต่ตัวเขาเองต้องการจะควบคุมตัวคนถูกยิงนี่แหละฮะ

ก็อุตส่าห์ใส่กุญแจมือพาไปโรงพยาบาลแล้ว
ปรากฏหนีออกจากโรงพยาบาลแล้วมาเจอมาเจอตรงนี้นะฮะ
ห้ามปรามหรือจะดึงรั้งเพื่อไปโรงพยาบาล
ก็ยังหลบหนีอยู่ก็เลยตัดสินใจยิงฮะ
ก็ต้องรับความผิดไปเหมือนกันนะครับ